ว่าต่างชาติเขามองเรายังไง
เขาจัดสถานะเรายังไงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางสำนักงาน

ยังต้องจับตามองเป็นพิเศษค่ะ

หลังจากที่ไทยเราก็จริงจังกับการแก้ไขปัญหา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยค่ะ
ว่าสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ

คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศ
คู่ค้าตามกฎหมายการค้าสหรัฐ
มาตรา สามร้อยเอ็ด พิเศษ

ต่อไปหลังจากที่อยู่ในบัญชี

ว่าพร้อมที่จะทบทวนสถานะของไทย

ถ้าหากไทยยังคงมีความก้าวหน้าเชิงบวก

ข้อกังวลด้านทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐ

นางอภิรดีบอกด้วยค่ะว่าแม้ไทยเนี่ย

แต่ถ้าดูในเนื้อหารายงานจะเห็นว่ามีความ
รัฐเองก็เห็นถึงความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาในระดับนโยบายของไทย ส่วนเรื่องข้อกังวลที่สหรัฐ
เคยระบุในรายงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

เรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา

จดทะเบียนสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้า

รวมทั้งการเพิ่มจำนวนผู้ตรวจสอบ

ดำเนินการตามแผนที่นำทาง
ด้านทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจัง

ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญ
ที่จะผลักดันให้เกิดการเติบโต

ตลอดจนการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ตามแนวทางประเทศไทย สี่จุดศูนย์